ดูเรื่องราวนี้เมื่อวานเนี่ยเราเล่าไปแล้วว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งบอกว่า
เมื่อยี่สิบหกปีก่อนลูกสาวเหมือนตายแล้วฟื้น

ตายแล้วฟื้นแล้วฟื้นขึ้นมามีอาการไม่ปกติ

แล้วอยากจะให้หมอปลาไปช่วยหน่อยว่าลูกโดนผีสิงจริงหรือเปล่า
หมอปลาไปครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงไปดูเลยครับ
แอนทำอะไร มันกินไม่ได้แล้วนะ
แอน มันกินไม่ได้นะน่ะทำอะไรใบมะปางกินไม่ได้
ลูกฉันชอบมานั่งคนเดียวนะสังเกตดูหลายครั้งแล้ว
ว่าเออเป็นอะไรก็ไม่รู้มันนั่งเงียบอยู่
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่

ตายแล้วฟื้นขึ้นมาอาการประหลาดคือชอบกินใบไม้
นั่งเหมือลอยพูดจาคนเดียวบางทีก็ร้องขึ้นมาแลบลิ้นปิ้นตา
ประหนึ่งว่ามีอีกส่วนหนึ่งอยู่ในร่างกายของเธอ
แม่เธอก็ถ่ายเอาไว้ตอนนี้ผู้หญิงคนในภาพเนี่ยอายุสี่สิบสี่ปีแล้วนะครับ
ภาพที่เห็นคือเด็ดใบมะปรางกินบางวันก็นั่งเฉยแล้วเป็นแบบนี้มายาวนาน ยี่สิบหก ปีนะครับ
แม่ของผู้หญิงที่มีอาการแม่ของแอร์เนี่ยชื่อว่าคุณธันวรรณ
บอกว่าตอนลูกสาวอายุสิบแปดเนี่ยไม่เคยมีโรคประจำตัว

จู่ก็ป่วยแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหามส่งโรงพยาบาลรักษาอยู่สามเดือน
อาการไม่ดีขึ้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
สุดท้ายหมอถอดเครื่องช่วยหายใจหมอบอกว่าถ้าเกิดถอดปุ๊บเขาจะเสียชีวิตเลยนะ
ครอบครัวตัดสินใจให้ถอดเพราะสงสารลูกไม่อยากให้ทรมาน
แล้วก็เสียชีวิตแล้วเอาร่างกลับมาที่บ้าน
โรงศพเตรียมจัดงานศพเอาไว้รอจู่เหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ฟื้นครับคุณผู้ชมตายแล้วฟื้นขึ้นมา
หลังจากฟื้นใช้ชีวิตมาได้สักพักหนึ่งเริ่มมีอาการคล้ายถูกผีเข้าผีสิง
นอนสักพักหนึ่งชักร้องแลบลิ้นปิ้นตา
บางครั้งออกไปหลังบ้านไปเด็ดใบไม้กิน
และอ้างว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางปู่โสมเฝ้าทรัพย์อะไรแบบนี้
ทักบอกว่าปู่สงเฝ้าทรัพย์มาอยู่ที่นี่มาก่อน
แต่ว่ามีการบรื้อสารทิ้งไปอยากกินหมากแต่ไม่มีหมากกินก็ต้องกินใบมะปรางแทนอะไรแบบนี้
อันนี้เป็นภาพกราฟิกจำลองตามที่แม่เล่าให้ฟัง
เคยไปหาร่างทรงร่างทรงบอกว่าลูกโดนสัมภเวษีสิงร่าง
ก็เลยเป็นแบบนี้เพราะที่บ้านคุณเป็นป่าช้าเก่า
แล้วไปสร้างบ้านทับป่าช้าแล้วระหว่างที่อยู่ที่บ้านหลังนี้
มีคนตายเรื่อยมาเรื่อยมานะครับคุณผู้ชม
ก็เลยวิงวอนอยากจะให้หมอปลาช่วย
เรื่องราวก็ไปถึงหมอปลา เมื่อวานนี้หมอปลาไปสิฮะ
นักข่าวไปเต็มบ้านเลยหมอปลาบุกไปพิสูจน์ที่บ้านหลังนี้ที่อุทัยธานี
ที่แม่บอกว่าเคยให้ลูกสาวห้อยเหรียญตราคุดเพื่อความสบายใจ
ปรากฏว่าอาการก็คล้ายถูกผีเข้ามันลดลงจริงหรือเปล่า
หมอปลาบอกอ้าวทดลองให้แอนแอนถอดเหรียญครุฑออกมาซิอาการจะเป็นยังไง
ถอดออกปุ๊บพากันเดินไปดูเอาไหนบอกมีจอมปลวกข้างบ้านพาไปหน่อย
แล้วคนในครอบครัวบอกว่าเวลาเดินไปจะ รู้สึก ขนลุกที่จอมปลวกทุกครั้งเลยขนลุกแล้ว
แต่พอไปถึงอาการมีไหมสัมผัสได้ไหม
คุณผู้ชมหมอปลาบอกว่าก็ไม่ได้สัมผัสเห็นอะไรเลยนี่นะ
หมอปลาก็เลยคว้าจอบขึ้นมานะขุดขุดขุดจนไปเจอพญาปวกตัวเบลเลอร์เลยนะ
นี่ระหว่างขุดจอมปลวกอ่าไหนจอมปลวกใช่ไหมใหญ่ขนาดไหนนี่นี่พญาปลวกตัวใหญ่เนี่ยฮะ
จากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือหมอปลาโชว์กินพญาปวกยืนยันว่า
มันไม่มีผีไม่มีอะไรทั้งสิ้น

ไปดูจังหวะหมอปลากินพญาปวกเลยครับ

อันนี้คือปวกซึ่งมันจะกินบ้านเรา
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเทศไหนเรามากินบ้านเราแล้วเราต้องสร้างบ้านใหม่
เข้าใจหรือยังเมื่อพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ออกทำไมก็ปากเราใหญ่ประมาณ

ไม่แล้วมันไม่ไปเดินในกระเพาะเหรอ โอ๊ย
โอ๊ยจะเป็นอะไรวะอะ

หน้านักข่าวดินักข่าวแบบเฮ้ยจริงเหรอ

มันเกิดจากอะไรอะแลบลิ้นปิ้นตากินใบไม้
หมอปลาเขาวิเคราะห์แบบนี้ว่าน่าจะเกิดจากความเครียด
เพราะว่าข้างบ้านมีคนตายแล้วเกิดจากการที่ร่างทรงไปทักอะไรแบบนั้น
สุดท้ายไม่ได้มีอะไรสิ่งร่างนะหมอปลาบอก
หมอปลาแนะนำให้แม่พาน้องไปรักษาทางวิทยาศาสตร์กับคุณหมอตามปกติ
น่าจะเกิดจากอาการเครียดที่เขาเคยป่วยครั้งนึงแล้วเขาก็ตายแล้วฟื้นขึ้นมา
แล้วก็มีร่างทรงทักทำให้เครียดแล้วก็ฝังจิตฝังใจอะไรแบบนั้น
สุดท้ายไม่ได้มีสัมภเวษีสิงหรือว่าอะไรทั้งนั้นแหละนะครับ